คุณผู้ชมเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยคุณคิงเล่าเรื่องที่ว่ามีฝรั่งชาวฮอลแลนด์ถูกสาวไทยหลอก

เคสนี้เป็นฝรั่งชาวสวีเดนนะคะ
ไม่ได้ถูกหลอกเขาพบรักแท้ที่เมืองไทย
แชทออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลกันมาสองปี
จนสุดท้ายบินลัดฟ้ามาอยู่ด้วยกัน

เกิดอุบัติเหตุนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ตกร่องถนนเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตเลยฝ่ายหญิงคือนั่งร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

มีมอเตอร์ไซคอนด้าสีแดงล้มคว่ำอยู่
ใกล้กับร่องน้ำพบศพนายสเตฟานมัทเทียส

ต้นขาขวาเป็นแผลชะกันจนกระดูกโผล่ค่ะ

พูดคุยกับแฟนของคนตายคุณวีรนุษย์

กับคนตายพบรักกันผ่านเฟซบุ๊ก

ก็เลยเปิดใจคุยช่วงนั้นโควิดสิบเก้าระบาด

จนกระทั่ง สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แฟนนุ่มบินมาหาเลยเนี่ยค่ะ

คนทางซ้ายนี่คือนายสเตฟานนะคะ

แล้วก็ตรงมาหาเธอที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลย
แต่ได้อยู่ด้วยกันแค่สิบวันเท่านั้นเอง

แล้วก็ทัศนียภาพเพราะว่าเขาชอบถ่ายรูป

จนกระทั่งได้รับแจ้งว่าแฟนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

จะได้เจอตัวจริงกันสิบวัน

เขาบอกเขาอยากวางแผนอยู่เมืองไทยกับเธอไปตลอดชีวิต

นำกันแค่ส่ำนี้หนึ่ง มันกะมันกะเร็วเกินไปความสัมพันธ์ดีถึงดีมาก เอาบ่เคยที่จะด่าบ่เคยที่จะ ยังไงมันมันบอกบ่ถือพี่ยังคือคุยกันโดยเหตุผลอย่างเดียว

เพิ่นก็ว่าโอเคบ่บ่ฟ้าว
แม่นบ่บ่บ่ฟ้าวก็เลยว่าเลยบอกเราจังซั่น เธอพาทีม

กระเป๋าเสื้อผ้ามือถือแว่นตา
พาสปอร์ตโน้ตบุ๊กอยู่ครบ
เธอเปิดแชทย้อนหลังให้ดูความน่ารักของแฟนหนุ่มช่วงระหว่างคบหาดูใจกันด้วย
มักจะทักมาบอกรักเป็นประจำเขียนทับศัพท์ด้วยนะ
ผมรักคุณมากมากเบฟเนี่ยค่ะมีรูปที่ทั้งสองคนวีดีโอคอลพูดคุย
แล้วก็โมเมนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็มีรูปคู่สุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันที่เมืองไทยด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับยายของฝ่ายหญิงนะคะคุณยายกวยนะคะก็บอกอุ้ย
แค่เจอสิบวันก็รักเหมือนหลานแท้เลยแหละนิสัยดีน่ารัก
พอเกิดเหตุแบบนี้นะสงสารสงสารหลานหลานยายร้องไห้ทุกวันเลยบอมเอ้ย ตกใจโอ้ยจะว่าแม่ว่าลูกให้ความกันอยู่ยายเป็นผู้ออกขอบใจ ทำใจทำใจว่าเป็นตาเฮ้าดอกบานเพิ่นก็เป็นคือกัน บาดไปอยู่ไกล
บัดนี้มาหอดไก่แล้ว ไห้นักถ้าแม่เฒ่าอมแม่มันนั่นแทงสิเอาก็ว่าฟังนี่ล้มลงไหวลงนี่เอากัน อืมหายาหยังมาดมหายามาดม ห้องไห้หนักเลย อืม
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุห่างจากบ้านของฝ่ายหญิงประมาณหกกิโลเมตรนะคะ
ก็เป็นทางโค้งจริงจริงอะค่ะครับคาดว่าผู้ตายอาจจะไม่คุ้นเคยเส้นทาง
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกและอาจจะขี่มาทำความเร็วประมาณนึง
อาจจะเสียหลักนะคะแล้วก็ตกลงไปในร่องริมถนน
โชคร้ายไปชนกับปากท่อระบายน้ำก็เลยเสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะคะ